พ่อเปิ้ลนาคอนกันบ้างดีกว่าค่ะ เดือนที่แล้วเนี่ยใครจะพูดอะไรก็ไม่ได้ยินเพราะว่าเกิดอาการหู ดับ กระทันหันใครก็ ตกอกตกใจนะคุณ คือปกติอยู่ดีๆจู่ๆเช้ามาวันหนึ่งอ้าวไม่ได้ยินซะอย่างนั้นนะคะ นี่แหละค่ะป่วยเป็นโรคหูดับมานานเกือบเดือนค่ะเปิ้ลนาคอนมาร่วมงานแถลงข่าวเจ็ตสกีนะคะที่เจ้าตัวเนี่ยจะร่วมแข่งขันพี่เค่ะ หู ดับใช่ จริงค่ะ ปิ้ลบอกว่ามีข่าวดีนะ ช่วงนี้อาการหูดับมันดีขึ้นแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ว่า หายแล้วแหละ เออต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตหน่อยคุณ หมอสั่งมาเลยอืมอ๋อ แปลว่าหายแล้ว ค่ะ อืม
บอกว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้แล้วก็ต้องมีการใส่เครื่องกรองเสียงที่ใบหูค่ะเพื่อลดการสั่นสะเทือนด้วยค่ะส่วนเรื่องของการงดแข่งเจสสกีค่ะเจ้าตัวแม่ยังดื้อค่ะเออขอเกรลมให้ทำตามคุณหมอสั่งเพราะว่ามันรักใจมันรักนะคะแม้จะเสี่ยงหมอบอกว่าถ้ายังไม่หยุดนะเป็นอีกใช่ไหมคุณอาจจะเป็นอีกก
สาเหตุเนี่ยหมอวิเคราะห์ไม่ได้ว่าโรคนี้เกิดจากอะไรเหมือนเหมือนพี่ออฟพงษ์พัฒน์น่ะ จู่ๆมันเส้นเลือดในสมองแตกอันนี้คือเส้นเลือดที่มันไปเลี้ยงประสาทหูมันมันมันตีบหมอห้ามเล่นเอ่อเล่นกีฬาหนักๆหรืออะไรที่มันแบบ มันเสี่ยงมันอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งเราก็บอกคุณหมอว่าเอ่อ คนละทางแล้วหมอแต่เราก็คงลดลงมาแล้วก็ ถนอมร่างกายมากกว่านี้นะฮะแล้วก็ก็ก็ยังแข่งอยู่
เพราะว่ามันไม่มีอะไรมาห้ามสิ่งที่เรารักได้
เลิกไม่ได้ก็ต้องดูแลตัวเองเพิ่มหน่อยนะคะ
ส่วนเรื่องพรสวรรค์การขี่เจสกีของน้องออก้าแหม่สายเลือดพ่อเปิ้ลมาเต็มเลยค่ะ
พ่อเปิ้ลบอกว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าไม่เคยบังคับลูกเลยเป็นความชอบของลูกล้วนๆจ้า ตอนนี้เนี่ย เขากำลังเป็นตัว

ครั้งนี้จะออก้าเป็นนักแข่งของกรุงเทพมหานคร

กรทมมาให้กรุงเทพมหานคร

ดูจากรอยยิ้มพ่อเปิ้ลก็รู้แล้วนะจ๊ะว่าพราว